ไว้ติดใจแล้วกันแต่จริงๆก็

เป็นแฟนใครเป็นแฟนผมไม่เคยลงอะไรแบบนี้

เฮ้ยอะไรวะก็ลบทิ้ง

สิบคนได้ครับ รู้จักครับ แต่ส่วนตัวเรารู้จักกับน้องเขาใช่ไหมความสัมพันธ์ เปล่าครับ
ที่บอกไปกันแบบเยอะมาก
คนที่เป็นแฟนกันคนที่ไปดี
ไปกินข้าวไปเที่ยวดีกว่า

เราก็โตแล้วเราก็ไม่อยากจะรีบอะไร
หมดยุคแล้วครับที่แบบว่าเห็นอาจจะเห็นสวยแล้ว

อนาคต ตอนนี้รู้จักแล้วก็คุยรู้เรื่องก็ว่ากันก่อน ก็ไม่เดือดร้อนก็สบาย
ด้านคดีที่เราดูมาเป็นรายวัน
คิดไม่ออกวันนี้คิดไม่ออกคือบางทีต้องอย่าไปอย่าไปอินมาก

มีอะไรผมก็ไม่ได้ปิดแต่

ทำอะไรก็เห็นอยู่แล้วก็ไม่ได้ปิดอะไรก็เท่าที่บอกครับ

ไม่เคยชินกับอะไรพวกนี้มั้งครับก็คงงงๆบ้างอะไร

ผมก็ ไม่เป็นใจเขา

ถ้าคนรู้จักผมจะรู้ว่ามันไม่ใช่คำพูด

ตวงตอนไหนวะเนี่ยเราก็งงกัน
โอเค